เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
น้องเทลูกชายพ่อแอมพีรวัตรและคุณแม่เบล
ก็ออกมาอวดความน่ารักจิ้มลิ้ม
ด้วยน้ำหนักแรกคลอด สามพันเจ็ดสิบ กิโลกรัม

ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ

วงการดีเจก็เฮกันยกใหญ่
ต้อนรับน้องอาทิลูกชายของดีเจอาร์ตมารุต
แม้เห็นหน้าแวบแรกรู้เลยว่าลูกใคร
ถอดแบบคุณพ่อออกมาแบบเหมือนเป๊ะ
เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปเรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะป้าอ้นศรีพันธ์และลุงเอที่เหอล้านสุดๆ
ชนิดที่ว่าเปหมดหน้าตักกันไปเลยจ้า เรื่องไหม ไม่ ไม่ ถัดมาหน้าร้อนเดือนเมษายน คุณพ่อชาคริต
ก็ดีใจสุดๆกับทายาทคนแรกน้องโพ
ลูกชายตัวจิ๋วที่เฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อทั้งครอบครัว

รู้แค่ว่าในอินสตาแกรมคุณพ่อเนี่ยมีแต่รูปน้องโพทั้งนั้นเลยจ้า
ยาฮู
ถัดมาทางบ้านของคุณพ่อคุณแม่สายเล่นใหญ่
อย่างเพชรจ้านิวเคลียร์ก็จัดเต็ม
ต้อนรับน้องไทก้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนลุ้นแล้วลุ้นอีกมาตั้งนาน
อวดโฉมสู่สายตาชาวโลกทั้งที ต้องจัดใหญ่ถ่ายแฟชั่นเซ็ตแบบแบ๊วๆไปเลย
ต่อด้วยครอบครัวของเอมี่มรกฏและเจมส์จีรายุทธ
กับสมาชิกใหม่น้องสายน้ำที่แจ้งเกิดในหน้าหนาวเดือนธันวาคม
ต้องบอกว่าบ้านนี้สู้กันมาตั้งแต่ขั้นตอนก่อนมีลูกไปจนถึงตอนคลอด
ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่า
ถึงแม้ลูกชายจะคลอดก่อนกำหนดแต่ก็แข็งแรงดีนะจ๊ะ
ปิดท้ายด้วยความน่ารักของน้องสเปซลูกชายของคุณพ่อเชนธนาและคุณแม่เจมส์กนิกา
เครื่องหน้าชัดแจ๋ว ตา หู จมูก ปาก ถอดแบบใครมาเดาไม่ยาก
คุณพ่อเป็นบอยแบนด์คุณแม่เป็นนางงาม จะไม่ให้หน้าเป๊ะแต่เด็กได้ไงล่ะคะ